แต่ว่าเป็นการตามความคืบหน้าเพราะว่ามีการออกหมายจับแล้วก็จับตัวคนเกาะเหตุได้แล้วด้วย
เป็นกรณีที่มีพ่อเลี้ยงกับแม่ของเด็กหญิงอายุสิบสามปี
ไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับญาติทางฝั่งพ่อเลี้ยง
ซึ่งเป็นน้องชายปู่ของเด็ก
ว่าไปล่วงละเมิดเด็กนะคะ
ตอนนี้เด็กอายุสิบสามแต่ก่อเหตุตั้งแต่เด็กอายุเก้าขวบก็คือนานห้าปีอะ
ก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
สารอนุมัติออกหมายจับตำรวจจับได้แล้ว
แล้วก็นำตัวมาสอบปากคำนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนม
คือแม่ของเด็กผู้เสียหายบอกว่า
สังเกตว่าลูกสาวของตัวเองมีอาการซึมเศร้า
เก็บเนื้อเก็บตัวแล้วก็เหมือนกับหวาดภาวะตลอดเวลา
ก็เลยถามเค้นถามจนรู้ความจริงก็เลยไปแจ้งตำรวจ
แม่บอกว่าแม่เองเนี่ยมีลูกติดหนึ่งคน
แล้วก็ได้มาแต่งงานใหม่กับสามีคนปัจจุบัน
เมื่อสิบปีก่อนทุกวันก็จะออกไปทำงานรับจ้าง

ลูกสาวไปเรียนหนังสือแล้วก็อยู่บ้านลำพัง พบว่าลูกสาวมีอาการผิดปกติ
ก็เลยสอบถามจนรู้ว่าคนก่อเหตุเป็นญาติทางฝั่งสามีใหม่ซึ่งเป็นน้องชายปู่ของเด็กตามศักดิ์นะคะ
ก็คือบ้านอยู่ติดกันก็เลยฉวยโอกาสมาก่อเหตุต่อเนื่องห้าปี
ตั้งแต่เด็กอายุเก้าขวบจนตอนนี้เด็กอายุสิบสามแล้วอะค่ะแล้วก็ขู่เด็กว่าห้ามไปบอกใคร
ตำรวจพาเด็กผู้เสียหายไปตรวจร่างกายรวบรวมพยานหลักฐาน
ขอสารจังหวัดนครพนมจนสารท่านอนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาแล้วนะคะ
สามข้อหาค่ะพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามันดาเพื่อการอนาจาร
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีกระทำอนาจารย์และกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังเข้าจับตัวนะคะแล้วก็คุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ค้านการประกันตัวด้วยเกรงว่าผู้ต้องหาจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและคุกคามผู้เสียหาย
ก็มีการควบคุมตัวไว้ที่โรงพักก่อนนะคะแล้วก็จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครพนมในวันพรุ่งนี้
เบื้องต้นนะตอนนี้ผู้ต้องหายังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่
แล้วก็บอกว่าขอทนายความเพื่อมาสู้คดีซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะทำได้ตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ